สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด
ใหม่แล้วให้เยอะ อะ โอเคตอนนี้ก็เรียกว่าฝนตกหนักมาก
คุณผู้ชมครับแล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างจะท่วมหลายจุดทีเดียว
ใช่ค่ะ นะครับเมื่อกี้นี้เอ่อตรงแถวแจ้งวัฒนะนะครับ
หรือบางเขนเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยน้ำท่วมหนักมาก
รังสิตปฐุมธานีตอนนี้ต้องบอกว่ามีการติดธงแดงกันแล้วนะคะ
บอกว่าใครที่แบบว่าบ้านอยู่ติดริมน้ำตอนนี้ก็คือต้องให้ขนของขึ้นจากชั้นล่างขึ้นที่สูงกันแล้วค่ะ
เมื่อกี้รถเมย์มาจากที่ไหน เมื่อกี้หนูมาจากทางฝั่งพระรามสี่สุขุมวิท
ฝนตกแต่น้ำไม่ท่วมแต่รถติดมาก ใช่ ติดมากนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยใช่ไหม
แองจี้ลามาจากไหน น้ำท่วมหนักไหม มาจากแจ้งวัฒนะค่ะ เต็มเลยเมื่อกี้
แถวแจ้งวัฒนะแบบสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยไปต้นมาคือหนัก พี่มันก็

รองเท้าส้นสูงด้วยนะวันนี้ แล้วก็วิ่งไม่ได้ด้วย เอาคุณเอา โอ้โหรองเท้า
คุณเลื่อมคุณเลื่อมแล้วคุณเป็นอะไรคุณต้องใส่ชุดขนาดนี้

คุณต้องแต่งตัวอย่างนี้มาเลยเหรอ โอ้โห เออ
อายเขามากเลยอะคนชี้
นี่คุณมันพาวแสงขนาดนี้เลยตัว เธอทำอะไร
มันจะขอบคุณนะแหวนเนี่ยจะเก็บไว้รักษาจนวันตาย
จริงเปล่า ถ้าคุณตายผมจะเอาใส่ปากคุณไปด้วย จริง

ขอบคุณนะจะเก็บไว้จนวันตายเลย
โอ้โหดูสิชุดวิบวับมาก โอเคนะครับ
ไปดูเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาเตือนภัยหน่อย
ใช่ค่ะตอนนี้ออกประกาศฉบับที่สิบแล้วนะ
บอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
ปกคลุมลงมาที่ภาคเหนือตอนบนรวมไปถึงประเทศลาวตอนบน
ก็ส่งผลทำให้ร่องมรสุมกำลังแรงเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลาง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออก
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชาและเวียดนามตอนใต้
ประกอบกับมันมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยค่ะ
ลักษณะแบบนี้เรียกว่าเกือบจะทั่วประเทศเลยเนี่ยนะคะมีฝนตกหนักมาก
นี่แหละค่ะก็เลยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะพื้นที่ล่าเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหล
เมื่อคืนนี้ค่ะทางระยองเนี่ยโอ้โห น้ำป่ามา
แล้วก็ฝนมาตกกันตลอดน้ำท่วมกันแบบสูงมากทีเดียวนะคะ
ถ้าเป็นโคราชเองก็เหมือนกัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมด้วย
ถ้าเป็นในใกล้ในเขตรังสิตปฐุมธานีต้องบอกว่าฝนเนี่ยค่ะตกลงมาต่อเนื่องวันนี้
ย่านฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตเรียกว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะฝนตกค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเรา
ถ้าเราดูจากในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า
สองวันที่แล้วตรงแถวฟิลเจอร์บาร์กก็ท่วม
วันนี้มันตกลงมาเรียกว่าเกือบจะแบบทั้งวันนะคะ

ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
หลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ
ลงพื้นที่กันไปบริเวณหน้าฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตเนี่ยนะคะ

ช่วงตอนประมาณสักสามโมงเนี่ยฝนหยุดนะคะ

ตั้งแต่หน้าทางเข้าฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
เลื่อยไปยังโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อด้านหน้าโรงพยาบาลเปาโล
พอเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีฝนตกลงมาอีก
ก็ส่งผลให้น้ำท่วมขังบนถนนหน้าฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตสูงนะคะ
จุดนี่น้ำท่วมถึงครึ่งล้อรถยนต์

ตั้งแต่ทางเข้าฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตต่อเนื่องกันไป
จนถึงทางขึ้นสะพานไปยังรังสิตคลองหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ
หลักสี่แจ้งวัฒนะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็คือตกกันมาตลอดเลยนะคะ
น้ำท่วมสูงหลายจุดอย่างเช่นเขตหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ
ขาเข้าขาออกช่วงหน้าบริษัททีโอทียาวไปจนถึงเรียบคลองประปาค่ะ
อันนี้ก็การจราจรติดขัดยาวไปเลยทีเดียวนะคะ
ลำลูกกาคลองหลวงปฐุมธานีโซนนี้ก็คือน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
ซึ่งเอาจริงวันนี้มีการเตือนภัยแถวรังสิตก่อน
อย่างที่เมย์บอกนะฮะว่าตอนนี้มีการยกทงแล้วล่ะ
มันคือเลยเลยระดับสีแดงพี่หนุ่ม
คืออย่างที่เราเคยอธิบายว่าถ้า น้ำตรงคลองแถวรังสิตนี่
ระดับน้ำคลองรังสิตเนี่ยคือเกือบสองเมตรแล้วหนึ่งเมตรแปดสิบห้านะครับ
เพราะฉะนั้นระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่เสี่ยงอันตราย

ถึงขั้นมีการเตือนว่ายกของขึ้นที่สูง
ใช่ค่ะในโซนสมุทรประการด้วยก็เหมือนกัน
สมุทรประการคลองสำโรงก็คือน้ำแบบว่าขึ้นมาสูงมากพอสมควรแล้วค่ะ
สมุทรประการเทศบาลนครรังสิตถูกต้องไหมฮะใช่ค่ะ

วันนี้เทศบาลนครรังสิตเนี่ยเขาบอกว่าไอ้
รายงานสถานการณ์ระดับน้ำเนี่ย ตอนนั้นตอนประมาณก่อนเข้ารายการเรา
เมตรเจ็ดสิบแปดแต่หลังที่ตอนระหว่างที่เราดำเนินรายการกันอยู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นระดับน้ำค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วพอสมควรนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะระดับน้ำเนี่ยมันมีเกณฑ์ความเสี่ยงอันตราย
ให้อบพยพนี่นี่ล่าสุดแล้วนะฮะพี่หนุ่มดูดิ
หนักมาก แล้วเห็นว่าเขาบอกว่าแถวแถวอะไรนะนิคมรังสิตนวนคร ก็เนี่ยเป็นแบบนี้ไปแล้ว เข้าไม่ได้เลยค่ะบางที ค่ะ ตอนนี้เราขอติดตามสถาน
อยากจะบอกว่าข่าวยังไงก็ต้องรายงานอย่างใกล้ชิดนะฮะ

น้ำนี่มิด รถเลยอะค่ะ ดูสิ
ขึ้นมาแบบว่าฝากระโปรงรถเลย
ลาดกระบังเองกัญชัยกำเนิดพลอยก็อ่วมนะ
ลาดกระบังจริงตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยค่ะ
เพราะว่าน้ำในเขตนั้นก็สูงมากเหมือนกัน เหมือนอยู่ในคลองเลยอะ แต่
นี่ไงเหมือนอยู่ใน คลอง แจ้งวัฒนะเมื่อกี้ดูเบาไปเลยอะ แจ้งวัฒนะประมาณ

ห้าสี่เนี่ยมันพลวดเดียวตู้มมาเลย
เราเราสามารถกะเพราะว่ามันเป็นมวลน้ำขนาดใหญ่

เพิ่มจากน้ำมันเพิ่มจากฝน
ไปดูภาพที่เป็นแผนที่ประเทศไทยเมื่อกี้

เป็นหย่อมอยู่ตรงกลางตามที่นักวิชาการเขาคาดการณ์เอาไว้ค่ะ
บอกว่าฝนตกในปีนี้ในช่วงนี้ค่ะมันจะตกอยู่บริเวณภาคกลางค่อนข้างเยอะ
เนี่ยที่เราจะเห็นเนี่ยแล้วก็ภาคตะวันออกซึ่งภาคตะวันออกก็มีการเตือนภัย
อย่างระยองจันทบุรีตราดอย่างที่บอกไปว่าระยองก็หนักมากเมื่อคืนนี้
คราม อายุทยาอ่างทองสิงห์บุรีตก ไม่ไม่ท่วม อืม เนี่ยฮะ บ้านคุณท่วมไหมคุณหนุ่ม
ฉันไม่เชื่อว่าท่วมเหมือนปีห้าสี่ถ้าสมมติ ตัวเอง ตัวเองเป็นคนที่ชอบดูอะไรอย่างนี้แต่ไม่น่าไม่น่าจะเหมือนปีห้าสี่
ระดับน้ำในเขื่อนอะมันยังไม่แบบโอ้โห

ปีนี้เขื่อนมันยังไม่ได้ล้นขนาดนั้น
ตลอดระยะเวลามันมีการระบายออกมาเรื่อยไง
เพราะว่าเหมือนการเตรียมตัวเรารู้ว่าปรากฏการณ์เอลนี้ลานีย่า

โอเคพร่องมาเรื่อยพร่องน้ำพร่องน้ำพร่องน้ำมาเรื่อย
ไอ้มวลน้ำขนาดใหญ่ตู้มเดียวที่ท่วมทั้งกรุงเทพอะไม่เชื่อว่ามี
แต่ถามว่าไอ้ท่วมขังอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าท่วมขัง
หรือท่วมรอการระบายอย่างนี้เป็นไปได้แล้วจะเป็นตลอดด้วย
คือประจวบเหมาะช่วงนี้เนี่ยค่ะมันมีน้ำทะเลหนุน
ก็คือช่วงวันที่เจ็ดถึงสิบกันยายน
มันก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุด

ว่าอันไหนที่ติดแบบว่าริมน้ำด้วยอย่างนี้
น้ำมันก็จะหนุนประจวบกับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ฝนก็เยอะด้วยก็เลยแบบรวมกันไปน้ำเลยเยอะมากกว่าปกติเลย
นี่อย่างนี้เขาเรียกอันนี้แหละโอเคแหละเขาเรียกว่าน้ำท่วมขัง
หรือน้ำรอการระบายจริงจริงแต่คนนี้จะระบายทันไม่ทันอีกเรื่องหนึ่งนะ
คือตอนนี้ต้องมีการแบบว่าติดตั้งเครื่องสูบน้ำค่ะ
เอาเข้ามาเพิ่มเติมนะคะเก้าเครื่องมาติดตั้ง
เพื่อจะเสริมการระบายน้ำในคลองรังสิต
บริเวณสถานีสูบน้ำปากคลองรังสิตประยูนศักดิ์ค่ะ
ตั้งแต่ในช่วงคืนวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
โดยเขาพร้อมใช้งานในวันนี้นะคะแปดกันยายน
รวมไปถึงยังมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญ
ในการบริหารจัดการน้ำค่ะตอนนี้ต้องแบบว่าเข้ามาดำเนินการเลย
เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการระบายน้ำ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่บอกออกมาบอกมีเครื่องระบายน้ำมีเครื่องสูบน้ำนะ
แต่ว่ามันเสียตอนนี้มีการซ่อมแซมแล้วก็เอาเข้ามาเติมนะคะ

นั่นแหละเพราะฉะนั้นถามว่าก็ต้องดูกันนะฮะ
แต่ก็โอเคละมันมีโอกาส ท่วมล้นตะลงตะลิงมันมีโอกาสอยู่แล้ว
แต่ถามว่าตู้มเดียวไม่มีไม่มีแน่นอน ถูกต้อง
อาจารย์ที่สอนลีราชอาจารย์บุญเลิศบุญเลิศลีราช บุญเลิศลีราช

อีบ้าแล้วเมื่อกี้เดินข้ามสะพานลอยมาอ้า
คนชี้พี่จริงเหรอมดดำมดดำอย่างเงี้ยเหรอ

คงคิดว่าไปแบบไปเล่นลิเกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเน

เดี๋ยวพี่จะไปงานที่ไหนเนี่ย
โอ้โหไปงานเปิดตัวอะไร

เดี๋ยววันนี้สื่อจะถามคุณเรื่องรีน่าจัง

แต่ไม่เคยสัมภาษณ์อยู่แล้วค่ะคุณหนุ่ม ฉันไม่ตอบอยู่แล้วจะไม่

ตอนนี้คนไปรอสัมภาษณ์มดดำอยู่ เขารู้ในฐานะนักข่าวเลยว่านักข่าวจะ ไม่ต้องเตรียมสัมภาษณ์นะ สัมภาษณ์สิแม่ เขาไม่เคยสัมภาษณ์ค่ะไม่สัมภาษณ์ค่ะ ฉันไม่ชอบสัมภาษณ์เธอ
เขาไปรอแม่ เอาแล้วเราจะมีรายการไว้ทำไมก็ไม่พูด
การตัวเองจะไปสัมภาษณ์ทำไมอะ คุณนะผมบอกให้เลยนะ

พูดสิผมขี้เกียจจะพูด

พี่หนุ่มพูดออกรายการไปแล้วไงวันนี้

เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะเอาข่าวไปรอแล้วนี่

เขามีเวลาอยู่แล้วเขาต้องรอสัมภาษณ์คุณแม่ต่อนักข่าวเขารออยู่
ด้วยนะ น้ำหนักดี ต้องไปสัมภาษณ์แม่แหละเนาะประเด็นมันยังไม่จบ ที่ปั่นนะ

อ๋อยายขวัญขวัญส่งกล้องวงจรปิดให้เธอดูยัง
เขาลงในไลน์แล้ว ส่งมาให้ดูให้เขาส่งให้เธอแล้วนะ
นางบอกอยู่เดี๋ยวหนูส่งให้พี่หนุ่มก่อน
นี่ไงเดี๋ยววันนี้พี่หนุ่มต้องเล่าให้เรื่องนี้ให้ฟัง

เพราะว่าวันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับเขา

ถูกนางก็บอกคือวันนี้โทรไปบอกว่าขอให้นางชี้แจงหน่อยเลย
นางบอกนางไม่ชี้แจงนางไม่พูดอะไรแล้ว

นางบอก เนี่ยพี่หนูหนูไลฟ์ TikTok อยู่อะนางบอกพี่มดหนูไลฟ์ TikTok อืม เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องนายกฮะว่าสรุปแล้ววันนี้บางวันที่แปดกันยายนหลายๆคนจับตาม ไม่รู้เหมือนกัน เหรอ อะ

แปดปี ซึ่งก็อย่างแรกประเด็นที่คนก็ถามกันเนี่ยว่าหนังสือชี้แจงอะ
หลุดออกไปได้ยังไงคงไม่มีใครไปทำหล่นตามพื้นหรอกมั้งหลุดกันได้ยังไงหนังสือชี้แจงสองระวาระแปดปีจริงๆ
เราจะเริ่มนับกันจริงเนี่ยปีหกศูนย์จริงไหม

ก็ได้ทำจดหมายชี้แจงไปทางสารรัฐมนุน
ท่านว่ายังไงบ้างเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ตอนแรกเราเข้าใจว่าวันนี้น่าจะพอรู้ ไม่ใช่เขาบอกเลื่อนไปวันที่สิบสี่เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ น่าจะจบของเมื่อกี้แล้วล่ะ เอานายกสักนิดหนึ่งนะฮะก็อย่างที่บอกว่าที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
เขามีการประชุมปรึกษากรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัย
เนี่ยเขาส่งคำร้องขอให้สารรัฐธรรมนู
เนี่ยวินิจฉัยรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสามประกอบมาตราแปดสิบสอง มันคือว่าด้วยอะไรครับ
ฮะก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองอะนะก็อ่านอ่านตามสคริปต์
ที่เขาเขียนมาก็เราอ่านจากสคริปต์นั้น
ผมก็ไม่ทราบเห็นว่าคุณมีพ่ออยู่ในรัฐสภา

อีเลว เอาง่ายภาษาชาวบ้านไม่ต้องไปวักสี่วักห้าวักเจ็ดหรอก
มันไม่มีผลบทบาทสำคัญของเรา
เอาง่ายว่านายกครบแปดปีเมื่อไหร่
แล้วแต่การตีความว่าไอ้นายกครบแปดปีเนี่ย

เรารู้แต่ว่านายกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกครบแปดปีแล้ว

แต่การนับของรัฐมนูลอันนี้

เพราะว่าตอนนี้รักษาการนายกรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า
กว่าเราจะไปได้เลือกตั้งอีกทีหนึ่ง

ในระหว่างนี้เราเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้

จะมีการจัดประชุมงานระดับโลกคือเอเป็ก
เอเป็กปุ๊บก็ต้องมีตัวแทนผู้นำประเทศเนี่ย
ที่คอยต้อนรับอคตุกะทั้งหลาย

แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นจดหมายที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย

กันสะพัดเลยเรื่องเนี้ย พี่หนุ่มเข้าใจป่ะ เหมือนกับพี่หนุ่มทำ เข้าใจ
เรื่องเอกสารของเราส่วนตัวสารเราส่งสารรัฐมนุน มันเป็นเรื่องภายใน
มันเป็นเรื่องใหม่แล้วคนที่ไม่ใหญ่จริงใครจะเป็นคนปล่อย
ถ้าไม่ใหญ่จริงจดหมายเหล่านี้จะหลุดได้ยังไงอะ อืม มันไม่ใช่
อกสารทั่วไปเนอะ ถูกเขาก็เขียนอยู่รับเฉพาะรับอะไรนะ
ที่เขาอะไรน่ะซึ่งเป็นการส่งระหว่างตัวบุคคล
ทีมทำงานส่งถึงสารรัฐธรรมนูลแต่ปรากฏว่าจดหมายเนี่ยทั้งหมดอะ
ลักษณะการตีความก็คือปีหกศูนย์ทั้งคู่
แล้วเอ๊ะ จดหมายเนี้ยมันก็ไปตรงกับตอนบิ๊กป้อมพูดนี่
ว่านายกอยู่อีกสองปีจำได้ไหมฮะ
คนก็เลยโอ้โหเดี๋ยวนี้จดหมายมันหลุดง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คือคำถามที่หนึ่งนะฮะ คนก็ลุ้นกันอีกว่าแปดกันยายน
ผลสรุปจะออกมาเป็นว่ายังไง ว่านายกเนี่ยจะได้อยู่ต่อหรือเปล่า ค่ะ
ณวันนี้สารรัฐมนุนเนี่ยอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย
เห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาอาศัยอำนาจตามพรป.
ว่าด้วยพิจารณานะฮะของสารรัฐมนุนปีหกสามเนี่ย
วักอะไรก็ช่างเขาเถอะ ก็จะเลื่อนออกไปนู่นสิบสามกันยายน
กันยายนจะกำหนดนัดพิจารณาอีกครั้ง
ในวันพุธที่สิบสี่กันยายน ผู้สื่อข่าวนะฮะ
รายงานว่าสำหรับบันทึกรายงานการประชุมเนี่ย
เขาบอกเลยเป็นการรับรองบันทึกการประชุมระบุคณะกรรมการที่มีมติ
รับรองบันทึกการประชุมครั้งที่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะฮะ
ปีสองยี่สิบแปดสิงหาคมหกหนึ่งเนี่ยถึงครั้งที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่
เอาง่ายว่าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งอาทิตย์หน้าเลย
ครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง ครบห้าร้อยมาแล้วครั้งที่ห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยหนึ่ง
จนถึงห้าร้อยดื่มเป็นเป็นการอาจจะคุยเรื่องยติเรื่องนี้เนาะ อืม เนาะ

ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะตอนนี้ไม่มีทางชนะหรอก

คือจะไปดับสวิตช์ตอนนี้คือเอาง่ายสอสอหยุดปุ๊บ
สอสอหยุดปฏิบัติหน้าที่มีนาคมที่เราจะต้องเลือกตั้งกันใหม่นะครับ
วันนี้น้องอิ๊งก็มาออกรายการของคุณภาคภูมิครับ
ก็ตอบชัดเจนแล้วคุณภาคภูมิก็ถาม
น้องอิ๊งว่าอ้าวถ้าวันหนึ่งเป็นไปได้ไหม
ไปร่วมร่วมมือจับมือถ้าเพื่อไทยจับมือกับพลเอกประยุทธ์
น้องอิงเขาบอกอ๋อเขาคงจะร่วมกับที่เป็นประชาธิปไตย
มาจากการเลือกตั้งแต่คงร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์ไม่ได้

เห็นพักฝ่ายค้านเขาก็บอกว่ามันมีแสงสว่างเบา
มียี่สิบสามสวที่แบบโหวตให้กับบอกว่าไม่รับ
คือมันต้องมากกว่า
สามร้อยห้าสิบหรือแม่ สามร้อยห้าสิบ
เราถึงจะดับเขาพวกเขาถึงจะดับสวิตช์สวได้
ซึ่งยากมากแล้วครั้งหน้าเนี่ย
สวสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็ยังอยู่นะคะ
เพราะดำรงตำแหน่งสวเนี่ยจากการคัดสรรเนี่ยห้าปี
สอสอเลือกตั้งคือสี่ปี
โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันตรงนั้น

เขาบอกชาวพุทธนี่งงเหลือเกินนะครับ
มีคลิปนี้ออกมาเป็นภาพนี้ออกมานะฮะ

เป็นภาพนี่ไหมสาธุนี่

อ่า คือเรื่องนี้นะครับ
คุณท้าวศรีสุวรรณพิรมพักดี

นำออกมาเปิดเผยนะครับเป็นภาพของ

ไก่อบโอ่งอย่างเมื่อกี้รถเมย์กับมดดำ
บอกด้วยล่ะฮะอืมแต่ไม่ใช่ไก่ครับ

หลับตานะฮะพนมมือ

บอกอบโอ่งไม่ได้มีแค่ไก่อีกต่อไป

พระพยอมนะครับเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว

ไม่เคยมีในทางพุทธศาสนานะ

พระอาจจะมาจำพรรษาในโอ่งเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่

ไม่สามารถทำได้ทุกอริยบท
อ้างว่าอบสมุนไพรจริงมันก็ต้องเป็นตู้อะเนาะ

เนี่ยนะครับคือก็บอกว่าท่านบอกว่าหาหลายแบบวิธี

เน้นแต่เรื่องจิตใจถ้าทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์
ไม่มีอะไรแอบแฝงก็น่าจะพอใช้ได้

พร้อมกับมีการเตือนประชาชนครับบอกอย่าเพิ่งไปคล้อยไปนะ

มันใช้หรือให้คุณประโยชน์

สาธารณสุขเองก็ควรจะต้องให้ความรู้ด้วย

อ่าอยู่ในโอ่งนะโอ่ง มังกร ทำพิธีอะไรกันอะ อืมคือคนน่ะสงสัยว่าจริงๆเอ๊ะ มันเป็นการทำพิธี อะไรหรือเปล่า คืออย่างนี้ฮะ คือเขาบอกว่ามีพระรูปหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ที่ได้เคยร่วมเข้าทำพิธีเนี่ยเขาก็มาชี้แจงนะบอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นภาพเห
อบพิธีกรรมอะไรเลยแต่เป็นการรักษาตามวิถีชาวบ้าน ด้วยการลงไปแช่ใน
น้ำต้มอุ่น ซึ่งอยู่ในตุ่มนี่แหละหรือในโอ่งนี่แหละฮะคือใน อุ่น
เออในนั้นเนี่ยนะก็จะมีผสมไปด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน
มีว่านต่างนานาขมิ้นบรเพชรใบกระโดนน้ำว่านตูบหมูบต่าง
อะไรของเขาเนี่ยว่านตูบหมุมเป็นไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ
แต่เขาเขียนมาอย่างเงี้ย ฮะ จะเล่าอะไรฟัง จะเล่าอะไรฟัง
อะไร หืม มีช่วงหนึ่งอะอีพวกดารา เออ
ก็ไปอาบน้ำว่านน้ำว่านไงเธอโอ้ติดเชื้อเข้ามาเต็มเลย
เป็นโรคผิวหนังกันใหญ่เลยเธอจะบอกมันแบบว่าน้ำว่านไง
น้ำต้มอะเธอ ไม่ได้ลงไปแช่อย่างนี้
อย่างเงี้แต่แบบว่าเป็น เขาบอกอย่างงี้แต่อันนี้เขาบอกสรรพคุณเนี่ยนะ
เขาบอกเพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วที่ออกมาชี้แจงเพราะไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิด
อันนี้พระท่านว่า อืมนี่นะแต่พี่เคยอาบน้ำว่านนะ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
รู้ว่ากูโตขึ้นมาส้นสูงตีหัวโป๊กแตก
คือผมว่าอยู่ที่ เราอาจคือพอเราโตขึ้นมาเราอาจจะเราอาจจะแบบไปทำผิด
มันอยู่ที่บริบทอะไรของเธอที่เธอชอบพูด
ไม่ใช่คือเราอาจจะไปทำผิดจารีตอะไรก็แล้วแต่

ต่อให้ต้นแหม่ มันรอดมาได้ทุกวันนี้ก็บุญแล้ว ครับ
ถชนขาหงขาหักมีหมดเม

ฉันจะเอาประวัติของไอ้พวกดารารุ่นพี่

บ่อย เขาบอกเขาบอกว่าโมเมนต์เมื่อวานที่พี่หนุ่มทำให้ไม่มีค่ากับคุณแม่มดดำเลยเหรอคะ

แน่ใจเหรอเมย์บางทีก็ไม่พูดกันเป็นอาทิตย์อยู่นะ

มันเกินกว่าคำว่าทะเลาะไปแล้วนึกออกป่ะ

หนุ่มอยากให้พี่หนุ่มสรุปเรื่องต่อคิวซื้อหวยค่ะ

พี่เพิ่งรู้นะว่าเป็นแบบนี้ทั่วประเทศ ใช่เขาเป็นอย่างนี้ เคยอธิบายให้คุณฟัง เป็น คุณรู้อย่างเป็นยังไง
คืออย่างนี้ เรื่องของเรื่องอะที่มันเป็นประเด็นกันเนี่ยเกิดขึ้นของเรื่องหวยเนี่ยมันเกิด
เขาได้โคต้าของทางฝั่งของกองสลาก
ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่แบบไปกดเพื่อจองสิทธิ์หวยได้ในการเอามาขาย
ใช่ไหมฮะเขาได้ปีนี้แต่ทีนี้พอตอนเช้าเนี่ยประมาณสักตีสี่ตีห้า
กล่องนี้เขาเรียกว่าไปกดเลือกเลือกกล่องกล่องนึงจะมีห้าร้อยใบ
เขาก็ไปยืนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กำลังจะกดประมาณสักหกโมงเขาจะเจ็ดโมงครึ่งต้องกดนะ
โมงกว่าปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมาแล้วบอกเฮ้ยมันกดไม่ได้ไปกดได้ยังไง
กูนี่กดได้เพราะกูเนี่ยสามารถที่จะกดได้คนเดียวเพราะว่ากูเป็นคิวที่หนึ่ง
เพราะคิวที่หนึ่งตั้งแต่ปีห้าแปด เข้าใจป่ะ เขาจัดกันเองไงเหมือน แท็กซี่ เหมือน เหมือนแท็กซี่ เหมือนเหมือนวินเถื่อนอะ ใช้ สิทธิ์ตั้งแต่ปีห้าแปด
ก็คือโคต้าตั้งแต่ปีห้าแปด เขาเอาวันนี้ไม่ใช่เหรอเขาเอา แต่จริงๆอะ
ไม่ใช่เขาคือใครก็ได้ที่ไปถึงก่อนก็สามารถกดก่อนได้จริงมันควรจะเป็นแบบนั้น
ถูกไหมแต่อันนี้ไม่ใช่คือคนที่ไปก็บอกว่าไม่ได้
อันนี้มันจัดสรรกันมาก่อนหน้านั้นแล้วจัดสรรกันเอง ตู้ละสิบคนตู้ละสิบคน
ตู้ก็สามสิบคน เออ ฉันจะไม่ให้คนนี้กดฉันต้องเป็นคนกดเอง มันก็ ไม่กระจายอยู่ดีแหละ
คือคือสามสิบคนนี้นึกออกไหมไอ้คนที่ได้ใหม่ก็ไม่ต้องกดไง
คือวันนี้เอาง่ายว่ายิ่งมีการเพิ่มสลากออนไลน์เยอะแค่ไหนมันก็จะมีปัญหาตรงนี้
อย่างวันนี้อธิบดีกรมสรรพากรในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาเปิดเผยถึงการจำหน่ายสลากกินดิจิตอลนะพี่หนุ่มนะ
งวดของสิบหกกันยายนที่จะถึงเนี่ยน้องว่าสลากงวดสิบหกกันยายนจำนวนทั้งหมดที่เราขายกันตอนนี้นะฮะ
จากร้อยล้านใบถูกต้องไหมต่องวดเนี่ยหนึ่งร้อยล้านใบเราขายออนไลน์ทั้งหมดสิบเอ็ดล้าน สี่แสนห้าหมื่นสามพันใบ
โดยขายตั้งแต่สองกันยายนตั้งแต่สองกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยจำหน่ายสลากหมดห้าวันหมดเกลี้ยงเลย
หมดวันที่เจ็ดกันยายน จำนวนผู้ซื้อสลากเนี่ยนะจาก สิบเอ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นสามพัน ใบเนี่ยนะฮะ

หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นสามพันสี่
คุณคิดดูว่าคนหนึ่งซื้อกี่ใบ คนหนึ่งเกือบสิบใบ ถูกต้องไหม นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขายกันหกวันนานกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยขายห้าวันวันเดียวเอง
สำหรับสลากดิจิทัลรอบใหม่คือหนึ่งตุลาคมเนี่ยนะฮะจะขายอีกครั้งในวันที่สิบเจ็ดกันยายน
หลังจากที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วเนี่ยโดยจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านใบฮะ
เพราะฉะนั้นงวดหน้าเนี่ยจะอยู่ในออนไลน์จากร้อยล้านใบจะอยู่ในออนไลน์ทั้งหมดสิบสองล้านห้าแสนใบ

ที่จริงหวยออนไลน์ก็น่าจะทำได้ตั้งนานแล้วเนาะ

คือเขาตั้งเป็นกลุ่มเป็นพวกกันมาว่าเขามีสิทธิ์ตั้งแต่ปีห้าแปด
แล้วเขาตั้งกฎเกณฑ์ของเขามาเองว่าเขาสามารถกดได้ก่อน
ต่อให้ใครจะมานั่งใต้ปีไหนไม่รู้แต่ว่า
ฉันจะต้องมาได้กดก่อน คุณ จะมายืนต่อ ตีห้าตีหกจะไม่รู้ ก็เขาตั้งเองไง เอาแล้ว ใครมาคนใครจะมาใคร จะมากัน พื้นที่ให้ เขาอะคะ ไม่ว่าใครจะมา รอกันให้เขาอะ ใครเป็นคนตัดสินใช่ไหม นั่นไง ไม่มีคือทุกคนต้องรู้ว่าเขามาถึงเขาต้องได้กดก่อน เอ้า เขารอเพราะจองตั้งแต่ปีห้าแปด อืม ใช่เพราะว่าไม่เขาได้สิทธิ์มาตั้งแต่ปีห้าแปด
ใครจะไม่ได้สิทธิ์ปีห้าเก้าหกศูนย์แล้วแต่ ไม่รู้แล้วแต่
แล้วปีนี้มันหกปีห้าแปดมันยังไม่มีออนไลน์เลยพี่หนุ่ม
ก็ไม่รู้ไงแต่เขาเขาบอกว่าสมัยก่อนเขามาปลูกนุ้งเอามุ้งมานอนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
จนเขากดได้เขาเลยมีการตั้งกฎกันเอง
เฉพาะสามสิบสี่สิบคนนั้นบอกว่าเขากดกันได้เองเออ
คนอื่นที่จะได้ที่หลังมากดไม่ได้ ต่อให้
ก่อนก็ไม่ได้อีก ไม่ได้ แล้วก็บอกเป็นอย่างนี้ทั่วประเทศด้วย เขายื้อ กันแบบโอ้ โห สุดๆ จริงๆอะก็มันก็ แล้ว คำถามคือ มันต่างอะไรจากพ่อค้าคนกลางอะถูกต้องมาเมื่อก่อนยังไงก็อย่างนั้นแค่เปลี่ยนรูปแบบ
คือมันเหมือนอย่างนี้พูดง่ายๆมันเอาง่ายๆนะผมอธิบายแบบโคตรง่ายเลย
แท็กซี่ ที่เวลาไปจอดรับผู้โดยสาร
แล้วไปอยู่สมมุติว่าอย่างไปอยู่ใน สถานที่แห่งหนึ่ง

แท็กซี่เนี่ยไปจอดแล้วก็วางคิวกันเองว่า
กลุ่มกูพวกนี้ใครมาปุ๊บเนี่ยก็สามารถไปจอดได้
แต่แท็กซี่แปลกหน้าเข้ามาปุ๊บ เข้าไม่ได้ เหมือนกัน เข้าไม่ได้
วินมอเตอร์ไซค์ก็เป็น อืม อะอันนี้เหมือนกัน
นึกออกไหมคนที่ได้สิทธิ์ที่จะเป็นผู้ผู้ค้าสลาก
เข้าไปกดตู้นี้ไม่ได้เพราะตู้นี้กูจองไว้ก่อนแล้ว
เนี่ย ตั้งกันขึ้นมาเองด้วย

ทีนี้ในมุมกลับกันเราก็เข้าใจในกองสลาก
ดูสิลายเก่าลายใหม่เนี่ยดูสิเนี่ย

นี่ฮะเห็นไหมจิกหัวหยุมหัวเห็นไหมล่ะ

ลายใหม่เข้าไปยืนต่อคิวก่อนตั้งแต่แรกตั้งแต่เช้า

ทั้งหมดสามสิบคนสามตู้ตู้ละสิบคนกูล็อกให้หมดแล้ว

ก็นั่นไงคือคนอื่นมากดไม่ได้
ก่อน โอ้โหตบกันนัวอย่างนี้ปรากฏอีกฝั่งเขาก็ไม่ยอม ก็ด่ากันเละเลย
เนี่ยวันนี้มาในรายการไปเปิดดูโหนกระแสก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหมันแบบ
เสียงประหลาดมากไม่รู้ฟังใครไม่รู้เข้าใจเลย เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี
ถูกต้องไหมสุพรรณบุรีแต่ที่จริงแล้วมันมีทั่วประเทศ

คือไปจองไปจองหน้าตู้เลยว่า
ตู้นี้เป็นของฉัน

หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสิบในกรในขอในงอ
ตู้ที่สอง สิบคนตู้ที่สามสิบคน
เออ แล้วส่วนคนอื่นที่มาต่อปุ๊บไม่ได้

เพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยมันมีห้าร้อย

แล้วคือในตู้นึงเนี่ยเวลากดไปปุ๊บเนี่ย
ที่เขาจะออกมาให้เนี่ยมันกี่เท่าไหร่ประมาณสักสักเจ็ด
คนอื่นเขาก็ไม่ได้ไง อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นทีนี้ไอ้เรื่องนี้มีคนบอกว่า
เอามาทำทำไมมันไม่รู้เรื่องผมจะบอกเลยเรื่องนี้สำคัญที่ต้องทำเพราะรู้ไหมว่า
หนึ่งกองสลากต้องมาดูแลสองเขาอ้างว่าธนาคารอนุญาต แต่ธนาคารก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง อืม
แล้วเขาบอกแล้วว่าไม่ให้มีการอย่างนี้แต่คนที่มาเขาบอกว่าก็ธนาคารอนุญาต
หรือมันจะต้องไปถึงขั้นผู้ว่าราชการจังหวัดต้องลงมาต้องลงมามา คุมให้ ดีๆเพราะอะไรรู้เปล่าจัดระเบียบ
วันนี้อาจจะดูเป็นปัญหาไร้สาระ แต่เชื่อไหมวันหนึ่งจะยิงกันตาย มันยิงกันตาย ใช่ เชื่อ
บอกเลยเรื่องเนี้ย กินหมดเลย เขาบอกว่าพอกดมาปั๊บขายต่อได้ราคานะแม่ได้กำไรนะ
ก็ใช่ไงเจ็ดสิบสองบาทไง เมื่อไหร่ก็จะเจ็ดสิบบาท นี่มันแบบโอ้โห เจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวก่อนนะชุดหนึ่งเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยมันประมาณ
เดี๋ยวนะผมกดให้ดู ชุดหนึ่ง เดี๋ยวนะ ชุดหนึ่งมันห้าร้อยใบ
ชุดหนึ่งเนี่ยมีห้าร้อยใบมันสามหมื่นห้าพันสองร้อยบาท

มีค่าใครไปกดมีค่ากดให้สิบบาทด้วยนะ
ใครส่งไปกดให้กดให้ในกลุ่มเดียวกดให้สิบบาทนะ

สิบจุดสี่สิบสตางค์เออเจ็ดสิบจุดสี่มาขายได้แปดสิบบาทใบละสิบบาท
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีคนไปรอรับซื้อข้างหน้าคือแบบ
แค่แบบต่อแรกก็เก้าพันบาท
ใช่แต่อันนี้คือเป็นการไปกดจองสิทธิ์ปุ๊บไงไปกดจองสิทธิ์กด

จากเจ็ดสิบบาทมาขายเราร้อยยี่สิบแม่เนาะ
สมมุติมดดำได้โควต้าจากกองสลากเขาจะมีบัตรให้มดดำนั้นไง
ไปเสียบแล้วกดถูกไหม

คือเขาบอกว่าตอนนี้ที่ผ่านมาเขาเรียกตัวแทนไปทำสัญญา

ซึ่งก็มีคนเข้ามาทำสัญญาเรื่อย

สัญญาเนี่ยมันจะกระจายยังไงหมดนะ

คือคนกลุ่มนี้หรือคนทั่วไปที่ค้าสลากเนี่ย
เขาก็มีเหตุผลของเขาเขาบอกเขาก็ต้องทำมาหากิน
ต้องทำมาหากินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีการแข่งแย่งกันอย่างนี้
ถามว่าแล้วเหตุผลมันคืออะไรเขาบอกว่าสลากมันถูกตัดล็อตออกไป
เพื่อเอาไปขายดิจิทัล ไปขายในออนไลน์สลากมันก็หายไปเป็นล้านอะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มแต่พี่เองอะพี่ก็บอก
พี่ก็เข้าใจในมุมของกองสลากมุมหนึ่ง ถามว่าเข้าใจตรงไหน อืม
อย่าลืมนะประโยชน์สูงสุดไม่ใช่อยู่ที่ผู้ค้า
ประโยชน์สูงสุดอยู่ที่ผู้บริโภคผู้บริโภคต้องซื้อแปดสิบบาท
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกองสลากเขาก็ตัดไอ้ล็อตพวกนี้ออกมา
เพื่อขายแปดสิบบาทให้ถึงมือผู้บริโภคเพราะถ้าผู้บริโภคเอาไปซื้อข้างนอก
เขาก็บวกกันไปเป็นร้อย แล้วหลังจากนั้นผู้บริโภคก็จะไปด่ากองสลากว่า
เฮ้ยทำไมมึงคุมหวยไม่ได้ทำไมมึงให้เขามาขายร้อยกว่าบาท
กองสลากก็เลยใช้วิธีตัดล็อตแล้วขายให้แปดสิบบาทโดยตรง
ถูกไหม เสร็จปุ๊บคนกลุ่มนี้เขาบอกว่าอ้าวทำอย่างนี้กูก็ไม่มีสลากมาขายสิวะ ถูก
ประเด็นมันก็เกิด แต่ถ้าเกิดอะเราปล่อยให้ผู้ค้าได้มีการซื้อเอาไป
ขายต่อมันก็เป็นร้อยกว่าบาทอีก
มันก็จะเวียนอยู่อย่างนี้ไง มันก็ไม่จบ
ผู้บริโภคหรือผู้ค้าแต่สำหรับพี่พี่มองว่าผู้บริโภค
แต่ผู้ค้าถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญเพราะเขาก็ต้องทำมาหากิน
มันก็ต้องหาจุดกึ่งกลางให้เขาให้ได้เหมือนกัน เนี่ย ปัญหามันอยู่แค่ตรงเนี้ย อืม
มันต้องแก้ให้ได้อะใช่เพราะไม่งั้นอย่างที่บอกเนี่ยอ่าโอเค
เขากดมาเขาได้เจ็ดสิบกว่าบาทปรากฏว่ามีคนมาซื้อต่อ
เอาไปขายต่อก็บวกราคาเพิ่มไปราคามันก็สูงขึ้นมาอีก
เหมือนกับคนที่เขาขายกันทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกเขารับมาเก้าสิบสองบาทแล้ว
แสดงว่าต้นต่อที่คนอยากได้โคต้าหวยโคต้าหวยกันอะเม
ใบละเจ็ดสิบบาทถูกต้องป่ะกว่าจะมาคิดดูว่ากว่าจะมาถึงพ่อค้าแม่ค้าที่มาเดินขายให้เรา
แต่อีกคนแต่อีกคนนึงก็ได้กำไรก็แปดเก้าพันแล้วแม่ จริงเหรอ

ล็อตหนึ่งแปดเก้าพันเดือนหนึ่งสองงวดก็ได้หมื่นกว่าบาทแล้วเนาะ อืม
ต้องรอไปดูกันต่อว่าจะยังไง

คู่กรณีที่เข้าไปนั่งไอ้คนที่โดนไล่อะไม่ยอมให้กดอะ
เขาบอกว่างั้นมึงก็เอาตู้เนี่ยกลับไปไว้บ้านมึงเลย

ฉันก็จะพูดคำนั้นนะ เป็นฉันก็พูดคำนั้นนะ เออ

เออผมเอาไปใส่รูตู้บ้านมึงเลย
เก็บไว้เลยตู้สาธารณะที่ทุกคนก็ไปกด

แล้วที่แปลกใจคือไปอ้างว่าธนาคารกรุงไทย

นั่นแหละ

คือทางคางเขาก็ไม่ได้แยกให้นอนค้างใช่ไหมคะ?

ธนาคารเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้นอนค้างใช่ไหมคะ?

เดี๋ยวไปรอตามดูกันต่อว่าจะยังไงกับเรื่องนี้นะคะ
สมสารสกัดจากชาหมัก
คุณพระดำเรื่องอดีตแม่บ้านของขวัญเป็นยังไง ฉันต้องอ่านเรื่องจราเข้ไม่ใช่เหรอ
คุณอ่านผมอ่านจราเข้ให้จริงจริงผมอ่านจราเข้ง่ายกว่า คือเอาเอาพูดส่วนตัวก่อน

โอเคห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคครับคือคุยกับนางเมพี่คุยกับนางแต่แบบพี่หนุ่มแหละเป็นคนต่อไปหาแม่นาง
เสร็จแล้วพี่ ตั้งแต่เมื่อคืน อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืน
นางก็บอกว่าพี่ปกติหนูพร้อมจะโดนด่า
แต่คราวนี้หนูไม่ยอมหนูมีคลิปหมดทุกอย่าง
มีกล้องวงจรปิดใครอยากจะขอกล้องวงจรปิดให้กล้องวงจรปิดเล่าเรื่องเองแล้วกัน

หนึ่งข้าวจานจริงอันนี้พี่ก็ไม่เชื่อนะ

คือสองเนี่ยอย่างข้าวหมา
ใครจะมาใส่ หมายถึงจานข้าวของหมาอย่างนี้ อืม

แต่พูดให้ฟังว่าอันนี้สิ่งที่ขวัญเนี่ย
เขาพูดเขาพูดกับเรามาอย่างนี้
เขาบอกว่ากรณีหนึ่งสาวออกมาแฉว่าดาราดังเนี่ย
จ้างเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแทบไม่ได้พัก

เธอคุยทั้งแม่เธอคุยทั้งไอ้ขวัญ

เขาก็บอกมาอย่างนั้นน่ะเขาก็บอกบอกว่าคือมันเป็นเรื่องจริงที่
คือไอ้ข้าวจานข้าวหมาที่เขากินเนี่ย
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นวางให้หมาไปกินนะ
คือเป็นจานที่สำหรับเอาไว้ผสมหมาคลุกคลุกคลุกอะแล้วก็ไปให้กิน
ป้อนหมาเสร็จเขาแล้วตัวน้องเขาเอามาล้างแล้วก็กิน

ทั้งบ้านทั้งบ้านมันจะมีจานจานเดียวจริงเหรอ

เพราะบางทีโลกนี้มันแบบว่าสวยงามสำหรับหนุ่มกัญชัยโลกสวยเนาะ โอ้ดีแล้วหนุ่มขอให้ จิตใจจิตใจบริสุทธิ์อย่างนั้นไม่ขอไม่ไม่รู้ รู้รู้ไม่

ในจานนั้นก็ได้ พี่เลยไม่รู้ดีกว่า
กว่า คนที่ไม่คนที่ไม่รู้เนี่ยคนที่ไม่รู้เนี่ยฉลาดที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยโยนมาให้ ต่อไปเมย์อ่านต่อจ้ะลูก

คนอยากรู้เฉยว่าเชื่อใครได้มากกว่ากันอะแม่อะ
ดูตั้งแต่เที่ยงวันดูคุณแม่ตั้งแต่เมื่อคืน
คนอยากจะรู้ว่าเชื่อใครได้มากกว่ากัน

แล้วบอกว่าบอกว่าเหมือนด่าหมาเขาด้วย

แต่หมายถึงว่า คืออย่างนี้วันนี้เนี่ยจริงคือ
ตัวอดีตแม่บ้านของคุณขวัญอุสามณีเขามีเปิดใจในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์
ซึ่งพี่หนุ่มมีโอกาสได้คุยไปแล้วเนี่ยนะคะตามที่บอกไป
บอกว่าตอนแรกตกลงกันว่าจะดูแลเฉพาะสุนัขให้เท่านั้น
ส่วนงานบ้านเนี่ยไม่ต้องทำแต่ว่าคุณแม่เนี่ยจะพูดอีกแบบนึง
ถ้าสุนัขนอนเนี่ยก็ให้ช่วยทำงานบ้านแต่ถ้าสุนัขตื่นเนี่ยก็อุ้มไว้
มืออีกมือก็ทำงานบ้านด้วยยืนยันว่าสุนัขของดาราสาว
ป่วยตั้งแต่ก่อนเข้าไปทำงานแล้วซึ่งตอนที่เข้าไปทำงานวันแรก
พบสุนัขมีเลือดออกที่อวัยวะเพศตอนแรกคิดว่าสุนัขเป็นประจำเดือน
ไปแจ้งคุณแม่ดาราสาวอันนี้คืออดีตแม่บ้านบอกแบบนี้
แล้วก็บอกว่าก่อนที่จะพาสุนัขไปหาหมอแล้วก็ทราบว่าสุนัขขาดน้ำ
หลังจากกลับจากหาหมอเนี่ยก็ให้น้ำสุนัขตลอดแต่ยังไม่ได้ให้ทุกห้านาที
เพราะว่ายังไม่ทราบส่วนที่บอกว่าสาเหตุที่ไล่ออก
เพราะว่าทำสุนัขเกือบตายเนี่ยน้องบอกว่าตนเองก็เพิ่งจะเข้าไปทำงานได้หนึ่งคืน
และสุนัขก็ป่วยอยู่แล้วสำหรับประเด็นให้กินข้าวจานเดียวกับสุนัขนั้นเนี่ย
ไม่ใช่ข้าวของหมาแต่เป็นจานที่ใช้คลุกข้าวสุนัขก่อนจะนำมาล้าง
แล้วตัวเองก็เอามาใช้ จากนั้นเนี่ยหากถ้าสุนัขป่วย จะใช้จานเนี้ย
แต่ถ้าตัวอื่นจะมีชามตัวเองแม้จะล้างจานแล้วแต่ก็เป็นชามเดียวกัน
แม้จะเป็นคนรักหมาเขาบอกว่าแต่ก็รู้สึกผอึบผอมแล้วก็รับไม่ได้
อันนี้ตัวน้องบอกแบบนี้นะคะตัวน้องอดีตแม่บ้านนะ
ทีนี้ทางคุณขวัญอุสามณีเราอ่านตามคลิปตามสคริปต์นะคุณผู้ชมนะ
ที่บอกว่าให้แม่บ้านเนี่ยนอนหนึ่งชั่วโมงน้องก็เลยเอาขึ้นมาเขาบอกว่ามันไม่เป็น
ความจริงโดยคลิปที่ว่าเนี่ยเป็นคลิปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงประมาณยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ย
ไฟในบ้านปิดหมดแล้ว อืม
แล้วก็ห้องนอนน้องหมาก็นอนหมด
จากนั้นช่วงเวลาประมาณยี่สิบสามนาฬิกา

คุณผู้ชมลองดูนะ อะนี่
อันนี้ขวัญเขามาลงไว้ตอนตีห้านะ

บอกว่าลุกขึ้นมาเข้าครัวแล้วก็
นอนที่ห้อง ไม่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก็ถามนิดนึง

ให้คิดเอาเอง เมื่อกี้แม่เป็นคนบอกไงเออมัน อ๋อ

คือใช้วิญญาณในการรับชมไอ้ธรรมดาเราใช้คำนี้กับ

สิ่งเหลือเชื่อ สิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้

นางไม่ออกมาพูดอยู่แล้ว เออเออเออ
อธิบายต่อบอกว่าจะเห็นความเคลื่อนไหว

แล้วก็นอนที่ห้องกินข้าวจนกระทั่ง

ตีสามค่ะแม่บ้านก็ยังนอนอยู่

ความจำเสื่อมเดินยืนกินอาหารเองไม่ได้
ก็เลยจำเป็นต้องจ้างคนมาดูแล

ก็บอกค่ะบอกว่ารักหมาแล้วก็ขอโอกาสทดลองงาน

เมื่อนำมาเลี้ยงกลับพบว่านุ่มนิ่มเนี่ย
เจ้าน้องหมาเนี่ยมันมีภาวะขาดน้ำ
โรงพยาบาลสัตว์เนี่ยต้องส่งรถมารับ

เพราะว่าขวัญอยู่กับแม่อยู่ต่างจังหวัด
แต่เขาเนี่ยไม่ขึ้นรถไปกับโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่ากลับไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนเรื่องเงินค่าจ้างขวัญก็ระบุนะในประกาศ
แล้วว่าแต่ตกลงแล้วแต่ตกลงเลย
แล้วก็มีการตกลงกันล่วงหน้าถึงความสามารถในการทำงาน

ซึ่งขวัญจ่ายเป็นเงินสดจากบริษัท
และแม่บ้านคนนี้ยังด่าหมาตัวอื่นของขวัญว่า

ข่าวเขียนแบบนี้อะ
ดีแล้วเหรอคุณคิดหนูเอาไปอ่านเพราะว่าถ้าอยู่ในปากพี่พี่พี่คงแบบว่า

มันอยู่ในปากหนูมาดูซอฟต์ลูกถ้าอยู่ในปากพี่โอ้

โอ้โหเน้นสิ เห็นไหมล่ะ
คุณเป็นคนดูไม่สุภาพ เออ ค่ะอีพิธีกรผู้ดี
น้องยังไม่จบน้องบอกว่าแล้วแม่บ้านก็ยังถ่ายรูปไปลงเหมือนบ้านตัวเอง
กินข้าวจานเดียวกับหมาน้องบอกยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ใครจะยอมให้คนอื่นทำแบบนี้กับตัวเอง

เราเราต้องเข้าห้ามเข้าข้างใคร

เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไร เราไม่รู้ มันต้องไปคุยกันเอง

ไอ้นี่มาใครขึ้นน่ะเราขึ้นหรือเขาขึ้นวะ

นี่มึงขึ้นเหมือนกูกำลังเล่าเรื่องหมอปลาอยู่

เพราะเราตัดสินใจใครตัดสินใครไม่ ได้ไม่ได้

อย่างแม่มดบอกบางอย่างก็เหลือเชื่อเกินที่เรื่อง
แล้วเรื่องนี้ก็ดันเอามาวางให้พี่อ่าน
พี่ก็บอกเออพี่ พี่คิดถูกแล้ว ถ้าสมมุติ

จริงแล้วหนุ่มพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ไม่กล้าวิเคราะห์ต่อเลย
จะวิเคราะห์อะไรล่ะเราก็ไม่รู้ไงอะไรข้อเท็จจริงไม่เท็จจริง
จริงไหมล่ะหนุ่มพูดอย่างนี้เหมือนเปิดช่องว่างอะ
เราไม่ได้วิเคราะห์อันนี้เราอ่านตามสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายพูดนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมก็ลอง ตัดสินกันดูว่ายังไงพี่มดอยากวิเคราะห์เหรอไม่แต่พี่มดเขาอยากวิเคราะห์ไง

อีบ้า โอ้ยดูสิ เอาสุดท้ายก็ได้
แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนว่าใครจะเชื่อใครไม่เชื่อใครแม่เนาะ
ไปดูไอ้เข้ดีกว่า นะฮะโอระพ่อชาวบ้านแตกตื่นจระเข้สองเมตรโผล่คลองปากเกร็ด อืม จระเข้
เนี่ยนะฮะไปดูหน่อยนะครับคือจากกรณีที่มีข่าวการพบจราเข้ขนาดสองเมตร
ลอยคออยู่ในคลองบ้านเก่าซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นคลองระบายน้ำ
นะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ชาวบ้านตกอกตกใจนะฮะเทศบาลปากเกร็ดเนี่ยต้องติดต่อกับทางกรมประมง

ก็นี่ไงไอ้เข้เขาบอกไอ้แต่ไปใจเข้มันลอยคออยู่นี่ผมก็อ่านอยู่นี่ไงเรา
บอกว่าอยู่ที่นนทบุรี อยู่ที่คลองบ้านเก่า
ล่าสุดนะฮะธนพลครับ ธนพลพระรามหางมันคล้ายๆกันอายุยี่สิบหกปีนะนั่นใช่ไอ้เข้เหรอ
เป็นเจ้าหน้าที่เครื่องสูบน้ำประตูคลองบ้านเก่าเปิดเผยบอกว่า
ตนไม่เชื่อหรอกว่ามีไอ้เข้อยู่ในคลองแห่งนี้
ทำหน้าที่เฝ้าประตูระบายน้ำอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว
ถ้าจะมีมากที่สุดนี่ก็เฮียละ
เดี๋ยวน่าเห็นไหม ก็
แต่ต้องฟังแยกให้มันดีนะ คุณต้องแยกให้ดีๆนะเออเขาบอกแบบนี้ นั่นน่ะสิ
บอกว่าเขาเฝ้าประตูระบายน้ำมาอยู่ตรงนี้มานานแล้วถ้าจะมีมากสุดก็เฮียละ
ก็ตัวเฮียนี่แหละ ก็คือตัวเฮียนี่แหละ
ก็ต้องพูดได้มันคือตัวเหี้ยจริงๆมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ถูกไหมเออเราก็ต้อง
ไม่ต้องมาตัวเงินตัวทองแล้วมันตัวต่อไปหน่อย
มันก็ตัวนี้แหละเนี่ยนะฮะคือมันมีเยอะเหลือเกินนะครับบริเวณประตูระบายน้ำแห่งนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งตนเองคิดว่าคนเนี่ยอาจจะเห็นจราเข้เนี่ยไปเป็นเป็นจริงมันไม่ใช่
อาจจะเห็นตัวเฮียนี่แหละฮะ แล้วก็คือไปเห็นว่ามันเป็นจราเข้นะ
คือจริงแล้วเขาบอกว่าขนาดมันก็ใหญ่นะแต่มันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าจราเข้นะครับ
แต่โดยตามธรรมชาติของจราเข้เนี่ยจะไม่ชอบอยู่ในน้ำที่มันไหลผ่านแบบนี้
และยังต้องการพื้นที่สำหรับขึ้นมาอาบแดดด้วย
แต่ว่าบริเวณคลองแห่งนี้นะครับเป็นเขื่อนปูนทั้งหมด
จราเข้ไม่มีสิทธิ์ปีนขึ้นไปได้เลยนะครับเพราะจราเข้ขามันสั้น

ตนเห็นข่าวแล้วก็รู้สึกขำเหมือนกันนะบอกว่าแหมไอ้ที่เจอเนี่ยแหละน่าจะเป็นฮีแหละครับ

ก็ตัวเฮียอยู่แล้วล่ะจบ
แต่ตัวมันใหญ่บางคนก็เลยแบบ ไม่แต่ช่วงนี้มันน้ำท่วม
คนเขาเจอกันบ่อยไงบางทีไปอยู่ในทรงในสวนเนาะพุ่งมากิน
โอ้โหแต่มันขึ้นมาตามคลองเขาเถอะน้ำมันท่วมไง
คนที่แชร์กันไงแม่ที่อยู่ในบ้านแล้วปลาดุกเข้าไปอยู่ในบ้านไงคนถ่ายรูปกันเยอะอะ อืม อืม
คุณผู้ชมยังจำเรื่องราวของน้องจีหุ่นได้ไหมคะ
น้องอายุเจ็ดขวบนักเรียนชั้นปสองที่เสียชีวิตอยู่ในรถตู้รับส่งของทางโรงเรียนนะคะ
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็คือคุณแม่เองเขามีความคาใจถึงสาเหตุการเสียชีวิต
ว่ามีการอำพลางศพหรือเปล่า
ก็เลยมีการนำศพของน้องเนี่ยไปฝากไว้ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ก็เป็นการฝากเอาไว้ระหว่างที่รอผลชนสูตรศพของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจประมาณสองสัปดาห์หลังจากเกิดเหตุมา
ทีนี้ล่าสุดพ่อกับแม่ของน้องจีหุ่นแล้วก็ญาติญาติมีการเดินทางมารับศพ
เพื่อที่จะนำไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านเก่า
อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีสวดเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ
โดยทางพ่อแม่ก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้แล้วก็จะขอทำพิธีให้นานที่สุด
พร้อมทั้งนำชุดกระโปรงลายสีชมพูแล้วก็โบคาดผมที่น้องจีหุ่นชอบ
มาแต่งให้กับน้องเป็นครั้งสุดท้าย
โดยทางคุณพ่อของน้องจีฮุนมีการเปิดเผยค่ะบอกว่า
ผลชนะสูตรจากกระทรวงยุติธรรมที่คุณหมอให้มาเนี่ยค่อนข้างจะเคลียร์แล้ว
กับแม่เนี่ยจึงอยากจะนำศพของน้องไปทำพิธีให้เร็วที่สุด
ส่วนผลชนสูตรก็ค่อนข้างจะละเอียดนะคะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับทางที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดคลิปให้ดู
แล้วก็เรื่องของคดีก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ

สงสารน้องเขานะ สงสารมากเลย สงสาร
แล้วอืมเนอะไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งค่ะ
มากลงเร็วนี่พี่หนุ่มส่ง จะได้ยินคำนี้จากรถเมย์
หนูอ่านตามข่าว ขึ้นแล้วเหรอจิ๊บขึ้นเร็วมากเลยนะ

ก็ไม่คิดว่าเป็นคนส่งเข้ากรุ๊ปทำไมไอ้เจี๊ยบ ลองดูลองดูดิ
ขึ้นมาหน่อยสิขึ้นมาหน่อยสิ เร็วจริงดูสิเนี่ยแป๊บเดียวเอง
เห็นไหมไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำว่า
เห่าหาพ่องจากปากรถเมย์คนหนึ่งนิดในรายการทีวี
แต่ต้องดูต่อไปนะกัญชัยตามด้วย

ก็คือเป็นสัตว์ไง เราก็อ่านตามข่าวเหมือนกันนะ

นั่นแหละค่ะ คือนอนไม่หลับมั้งไอ้เจี๊ยบ
เขาลงเร็วมากเลยนะ ยับครับนาย
เมื่อคืนยับครับนายโดนไปสี่หนึ่งไง
อยากพูดเรื่องนี้กับพี่เจี๊ยบแน่เลย

ตอนแรกไหนเขาบอกว่าโลกสงบมาก
ขยี้เรื่องนี้นี่แหละใช่ไหม โลกเนี่ยสงบมากผมบอกเลย
ตอนแรกว่าไม่นับแมทในเมืองไทยไม่ไม่
อุ่นเครื่อง โอ้โหสี่หนึ่ง
วันก่อนเขาลงเห็นไหมบอกพี่ยุทธ์ทำมือนะ
อย่างเงี้ยอ่าเขาเก้าเก้าศูนย์นะเขา เก้าศูนย์ สี่หนึ่ง
แหมพี่หนุ่มไม่ตั้งใจแบบว่ารอเลยนะเนี่ย
เลยนะ โอ้โหหายไปพักนึงอะเจี๊ยบ
ดีแล้วสงบปากสงบคำบ้างโลกจะได้สงบ
เนอะ อืมเนี่ยแต่ละคนนะอยู่รอบๆตัวผมมันน่ากลัวชื่อเสียง
อีเจี๊ยบงี้อีมดอย่างงี้ ชื่อเป็น สัตว์เนี่ย ชื่อเป็นสัตว์เนี่ยน่ากลัว โอ้ยตายอีบ้าอย่าเอาเกี่ยวข้อง ฉันเนี่ยอยู่ กับเธอกลัวกว่าอีกอีบ้า
อีบ้าอยู่กับอีหนุ่มนี่แหละน่ากลัวสุด
อีเจี๊ยบเรียบด่วนกับอีมดลาดพร้าวสองคนเนี้ยป่วนป่วนพอๆกัน
พี่มีชื่อ ใหม่แล้วเหรอ อยู่ กับอีหนุ่มกรรชัยนี่แหละแสบสุด
ผีบ้าสุดอุ้ยตายแว้งได้อย่าล้มล้มปุ๊บหนุ่มนี่ไงหนู
อุ้ยเดี๋ยวแหวนเดี๋ยวแหวนเป็นรอยเดี๋ยวแหวนเป็นรอยโอ้เดี๋ยวแหวนเป็นรอยไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
อ่าโอเคไปยายจ๊ะจ๊ะไปทำหน้าอกมารู้ไหมข้างเท่าไหร่
ล้าน ทำไมแพงอะไรขนาดนั้นน่ะ สิบล้านเถอะ ก็คือเรื่องของเรื่อง หน้าอกไอ้จ้าข้างละสิบล้าน ไม่รู้ก็คือตอนนั้น บ้า มันแพงอะไรขนาดเป็นซิลิโคนทองคำเหรอ
น่ะไปทำถ้าสมมุติลงทุนกับเฟอร์เล็กสามดีแล้วไปได้ไปทำหน้าอก
ฟรีที่เกาหลีไงก็เลยแต่ก็คือลงทุนไปยี่สิบล้าน
แต่ขนาดนั้นน่ะก็คือโอเคละยอดเงินปุ๊บของจ๊ะลงยี่สิบล้าน
ก็จะเป็นหกสิบล้านแต่ไอ้จ๊ะเนี่ยมันโดนทุกแชร์
ไม่ได้ไม่ใช่แค่นี้ไม่ได้ทุกแชร์ทุกแชร์ที่เป็นข่าว
ฉันว่าไอ้จ๊ะโดนหมดอะ แล้วก็ไม่ปรึกษาใครด้วยนะ โอ้ลงทุนหลายอันเลย
เวลาลงทุนแต่เวลาถ้าสมมุติน้องแองจี้เนาะ โดนปุ๊บมันก็จะมาหา
ที่ตอนเมื่อก่อนอัดรายการตัวแม่มาแล้วเดี๋ยวก็จะมาหาแล้ว
จะมาเล่าแล้วมารู้ตอนที่ลงทุนไปแล้ว ไปแล้ว ร้องไหมร้องไหม
พี่มันไม่ร้องแปลกไหมมันผีบ้าจริงจริงวันนี้
ล่าสุดในยูทูปของพิมรี่พายเนี่ยจ๊ะก็ได้ไปเปิดเผยข้อมูลเพิ่ม
แต่ว่าหกสิบล้านค่ะไม่ใช่ยี่สิบล้านโอ้โหถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้
เพราะว่าโดนหลอกเงินสดค่ะเจ้าตัวก็โพสต์อีกว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้จ๊ะนะ
ทุกช่องทางเลยวันนี้ชีวิตจ๊ะมีความสุขมากมีครอบครัวที่ดีมีพี่น้องที่ดีมีเพื่อนที่ดี
อืมกำลังใจจ๊ะล้นหลามมากมากค่ะบวกกับว่าไม่ว่าจ๊ะจะเจอปัญหาใหญ่แค่ไหน
เวลาลงเงินน่ะเนาะ เบรกเนาะ อืมอืม อ่าเบรกค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
กึ่งเจ็ดบาทนิคุสโต้ยี่สิบบาทเนาะ
ผักไปหน่อยอีกสิบบาทโอเคอร่อยแล้วเนาะ โอเคเกินเวลาคุณอุ๋ยนนทรีย์มาแล้ว
ไม่ใช่คุณอุ๋ยภาค ภูมิ คุณภาคภูมิค่ะอืม สวัสดีค่ะไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ

กระดาษกระดาษ
ข้าวใส่ไข่

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา

กระดาษ